ย้อนไปดูความสำเร็จของกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ในการประกาศศักดาอีกหนึ่งคนของนักเตะไทย
ที่จะไปค้าแข้งในลีกของยุโรปนะครับ
ทีมในหลีกรองของเบลเยี่ยมนะครับ
วันมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทยครับ
ซึ่งก็มีลุ้นที่จะขึ้นชั้นด้วยตอนนี้อยู่ที่สามนะครับสำหรับทางลูเวิร์น
โดยนายอายวัฒน์ศรีวัตนประภาครับ รองประธานสโมสรก็บอกนะครับว่า
เซ็นสัญญาซื้อขาดจากเมืองทองเลยนะครับห้าปีไม่มีการเปิดเผยตัวเลข
ความน่าเชื่อถือพอสมควรก็ค่าตัวของตองก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก ล้านบาทนะครับ
แล้วก็ค่าเหนื่อยนี้ก็ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทโดยประมาณนะครับก็อาจจะลดหย่อนกว่านี้
ไม่ขึ้นก็ลงนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นนักเตะไทยที่ค่าตัวแพงที่สุดเหมือนกัน
ในการย้ายไปเล่นต่างแดนก็ยืนยันด้วยครับจากสโมสรว่า
เป็นนักเตะค่าตัวแพงสุดนะครับที่เป็นสถิติของสโมสรด้วย
โดยกวินจะสวมเสื้อหมายเลขสิบหกครับซึ่งเป็นการรวมกันระหว่างเลขหนึ่ง
ที่เจ้าตัวชอบแล้วก็เลขยี่สิบหกซึ่งเป็นวันเกิดตองนะครับก็บอกว่า
เป็นก้าวสำคัญของการเป็นนักเตะอาชีพที่อยากจะตามฝันไปเล่นที่ยุโรป
แล้วก็ขอทำผลงานให้ดีที่สุด ในฐานะตัวแทนประเทศไทย
ส่วนเรื่องภาษาก็ไม่เป็นกังวลนะครับเนื่องจากว่ามีพื้นฐานกับทีมเมืองทอง
ที่ใช้กองหลังต่างชาติอยู่แล้วครับ ก็ ตอนนี้ไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้กังวลอะไร
เพราะว่าเพราะว่าผมอยากจะไปอยากจะไปดูก่อนแล้วก็คือต้องได้ลงซ้อมก่อนนะครับ
แล้วก็คือไม่ว่าจะมีกี่คนก็แล้วแต่ผมมองว่าก็ต้องพยายาม
แล้วก็พยายามปรับตัวพยายามทำหน้าที่ของตัวเองที่สุดในสนามซ้อมครับผม
แล้วก็ พยายามทำให้เพื่อนร่วมทีมและโค้ชไว้วางใจครับอย่างลีโฮอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ถามเขาว่าผมไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อน
หมายถึงว่าไม่เคยไปค้าแข้งมาก่อนแล้วผมต้องต้องเตรียมอะไรไปบ้างแล้วก็
การใช้ชีวิตหรือว่าอะไรอย่างนี้ทำไงผมก็มีการถามแล้วก็
คือผมก็ได้แบบเปิดดูทางในอินเตอร์เน็ตบ้างอะไรแล้วว่า
ประเทศเขาเป็นยังไงทีมเขาเล่นเป็นยังไงแล้วก็มีใครบ้างครับผม
ก็ทำการบ้านมาพอสมควร ขณะที่คนสนิทนะครับเพื่อนสาวคนสนิท
ก็คือมะนาวสอนสินมณีวันนะครับก็มีการโพสต์อินสตาแกรมว่า
ยินดีกับความฝันที่เป็นจริงของตองก้าวนี้ไปไกลจริงถึงเบลเยี่ยม
สู้ต่อไปเชื่อว่าคุณต้องทำได้นะครับก็เดินทางไปมอบช่อดอกไม้ด้วยนะครับ
สำหรับทางมะนาวสอนสินจากนั้นกวินครับก็เดินทางไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
ไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อไปกล่าวลานะครับกับ
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

ซึ่งบิ๊กออสนะครับก็บอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จในการค้าแข้ง
แล้วก็เปิดเผยว่าอาจจะมีแผนไปเก็บตัวทีมชาติไทยที่เอื้อต่อกวิน
กวินจะเดินทางนะครับไปเบลเยียมในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคมนี้แล้วนะครับ มี pocket money เผลอๆทีมชาติได้ไปเยี่ยมกวินที่เบลเยียม เพราะว่า ช่วง FIFA Day เรากำลังติดต่ออยู่ว่าเราจะไป ที่เบ
เบลเยียมหรือจะไปที่ฮอลแลนด์ เพราะเราจะไป พาทีมชาติไปเก็บตัวที่นั่น ไปอุ่นกับ ทีมที่จะไปรัสเซียครับนะก็อาจจะสักสองเกมอะ